สนับสนุนโดยปีใหม่นี้ให้กันด้วยใจให้กันด้วยแบรนด์

มสวอย่างคุณล่ะฮะเรียนอยู่หรือ

ของนุกยังเรียนอยู่ที่ภูเก็ตครับ

เดี๋ยวก็มาทำงานกับเราเลยเดี๋ยวก่อน
ร้องเพลงอะไรตอนที่ประกวดตอนที่แข่งขันร้องเพลงอะไร
เออรอบแรกร้องเพลงร้อยเหตุผลครับ

รอบต่อไปรอบที่แข่งขันบิตเทิลกัน

ลองสักนิดได้ไหมสักนิดหนึ่งร้องสดให้เราฟังสักนิดหนึ่ง

นี่คุณนายม้าชอบอันนี้เข้มอย่างนี้
แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ โอ้ย

เวลาร้องเพลงนี้คนต่อไปร้องจะทำไง
ไม่มันติดปากแกขนาดนั้น ทำไมเสียงไม่จะมีทองไม่มี ไม่มีเลย เดี๋ยวก่อน

ว่านี่เอาปากติดเข้าไปในไมค์ขนาดนั้น ไม่อมไปซะเลยอะ อันนี้ เอ๊ะหน่อยแน่เป็นหรือเปล่าหน่อยแน่ ถ้าสมมติจะชวนคุณนายม้าไปเที่ยวภูเก็ต
ชวนคุณม้าไปเที่ยวภูเก็ตจะพาไปเที่ยวไหน
ทำไมอะ ไปดูต

ครับ เออดีแนะนำดีดีอะ ขอบใจนะ ที่ไหนอร่อย

ชอบไปร้านแหลมทอง อ๋อร้านแหลมทอง

ได้รางวัลก็ไปกินได้แล้ว

ของเธอคงเป็นแบบใต้คงเผ็ดจี๊ดจาดเลย

เพราะว่าของห่อหมกใช่ไหมครับ

ก็นะครับ ดีมาก น้อยแน่เคยได้กินแล้วน้อยแน่บอกอร่อยมาก บอก จะไปกินเอง อร่อยเหรอ ซื้อยังไงอะสมมติคนจะไปคนดูข่าวใส่ไข่จะไปซื้อห่อหมกแม่ ก็ที่หน้าสุรินทร์ซอย
ครับเอ่อเอ่อสุรินทร์ซอยห้านะครับ แล้วก็ ขาย เบอร์ โทรศัพท์แม่ให้ไปเลยดีกว่าป่ะ เออเออบอกเบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สองเจ็ดเก้าสองครับครับ เบอร์พ่อครับเบอร์พ่อครับเบอร์พ่อ เบอร์พ่อครับ เออ เออเบอร์แม่หรือเบอร์ ตัวเองเบอร์ โอเคแม่ได้กินแน่ๆห่อหมก

รอบ ไลน์ อืม กล่าว
ตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด
รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ
ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปถึงไหนดี มีเสียงใสขนาดนี้ นี่คือ อยู่ด้วยกันได้เนี่ยเอาไมค์อันเดียวเนี่ยแล้วก็
ไมค์อันนี้มันไม่ได้สำหรับเตรียมมาสำหรับร้องเพลง
ถ้าสมมุติเป็นไมค์ศิลปินจริงก็จะมีไมค์อีกแบบนึง

เป็นเป็นซิงเกิลพิเศษในรายการแล้วกันนะครับ โอ้

คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
อยู่คนเดียวบนดอยเฝ้าคอยเรื่อยไป
ไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน
อยู่คนเดียวที่ไรฉันคิดถึงเธอ

เสียงเพราะ แก้วเสียงเพราะ เป็นซิงเกิล แต่ละคน เพลงของผู้ชนะ

เขาร้องแล้วแบบว่าจับต้องได้

น้องไก่เนี่ยร้องแบบว่าจับต้องยาก
เพราะว่าเขาพลังเยอะ

หลังจากนี้หลังจากนี้ต่อไปจะมีผลงาน

ซิงเกิลอ่าซิงเกิลแรกในชีวิตผมนะครับ

นอกจากร้านห่อหมกเนี่ย น่าจะมีซิงเกิลกับเขาเหมือนกันนะ
มีไหม มีนะ น่าจะมีครับ เอา เออนุกนุกนุกเนียนๆไปเรื่อยๆนะ น่าจะมี
วันนี้น้องเขาก็มีของขวัญมาฝากเราด้วยเหมือนกัน
นะฮะฝากพิธีกรนี่ หมอนล็อกคอ
มีหมอนล็อกคอหมายถึงอะไรฮะ I want you I want you นี่นะฮะน้องๆก็มีไหม
เราก็มีของขวัญให้เขาเหมือนกัน มีเหมือนกันถูกต้องนะคะ
วันนี้เราก็มีของขวัญปีใหม่มามอบให้กับน้องทาง
เตรียมไว้เลยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ
เบสน้องนุ๊กแล้วก็น้องหน่อยแน่มากนะคะ
ผ่านเสียงเพลงให้กับพวกเราชาวข่าวใส่ไข่ค่ะครับ
และช่วงเทศกาลคริสต์มัสและปีใหม่แบบนี้
ทางรายการของเราก็ขอมอบกระเช้าแบนซุปไก่สกัดของขวัญครับ
ที่ทีมงานของเราเนี่ยเลือกจากใจมาให้คนสำคัญอย่างน้องทั้งสามคนเป็นพิเศษเลย
แทนคำขอบคุณแทนความห่วงใยจากพวกเรา
ขอให้คุณทั้งสามคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกวันนะฮะ

ส่งต่อความห่วงใยนะคะให้กับคนที่คุณรัก
ด้วยกระเช้าแบรนด์ของขวัญที่เลือกด้วยใจ
แล้วก็มอบให้คนสำคัญของคุณ
แล้วหากนะฮะมีโอกาสดีไปสวัสดีปีใหม่ด้วยตัวของคุณเอง
หรือไปอวยพรนะแสดงความรักความห่วงใยเนี่ย
ของขวัญที่เราคัดสรรจากใจ
ของขวัญที่ เรียกว่าจะช่วยดูแลคนรักของเรา

ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก เอาแหละและวันนี้

ค่ะ ไปเลย เย้ เธอเคย

มาเพื่อใครคนหนึ่ง ทุกคืนวันจะมีชีวิตเพื่อกันและกัน
เธอกับเขาจะแบ่งปันอากาศหายใจ และจะ
ใจ ทุกวินา
ที ร่วมกัน ไม่ใช่แค่เธอ ไม่

อะไรมากมาย เรียกว่าความรัก ที่ช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ ให้หมุนไป
ทำให้ยังคงหมุนไป กับสิ่งเหล่านี้
ที่เรียกว่าความรัก